ตับแก่ ตับแก่ในหัวเขียวข่าวเด็ดครับคุณผู้ชมครับ ใครตาดีได้ได้เลขอะไรบอกกันด้วยนะ ขอโชคขอลาภไปนะ ดูดิมีเลขอะไรเนี่ย ผมมองไปอย่างนี้ผมเห็นที่เลขเจ็ดเลยนะ นั่น

เฮ้ย อะไรอะเขากินกันอยู่เหรอกินกันเองเห รอ เฮ้ย ไม่ใช ตุ๊กแกมันลอกคราบด้วยเหรอ ห่ รือมันสองสี นั่นน่ะสินึกว่ามีแต่งู เหรอ คุณผู้ชมตุ๊กแกตุ๊กแกมันลอกคราบกันไหม เออตัวเดียว มัน ห้อยหัวอยู่เฮ้ยมันไม่ใช่ สองตัวเหรอพี่เอาดี ๆหรอ ตัวเดียวแต่ลอก คราบเหรอ
อยู่อย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวคอไม่ดีเออเออเนี่ยครับโอ้โหคนใช้ TikTok เขาเอามาโพสต์ตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อเลยมันเกาะอยู่ใต้ม้าหินอ่อน
ครับมันลอกคราบครับ หรือใครเอาถุงอะไรไปคุมไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่เหรอเนี่ย

ตุ๊กแก่แบบนี้จะจะต้องให้โชคให้ลาบแน่เลย

สามสิบสองเอามาจากไหนเอามาจากไทยรัฐไงเออสามสิบสอง
แล้วมีสามสิบ ห้าด้วย เออนี่ ใช่เหรอ พี่

สาวห้าจะเอาจากไหน เพื่อนบ้านเราเนี่ยใกล้ๆ
นี่แหละครับตุ๊กแกก็เกาะนะฮะ ครับ

เห็นตับแก่ เห็นแล้วไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนดี

จะบอกว่าถ้าเกิดว่าบางคนไปบนบานมาถูกแล้วต้องไปแก้

นี่คือที่วัดเจริญศุกร์อยู่ที่กำแพงเพชรค่ะ
จัดเต็มกันเลยพิธีบวงสวงแก้บน

ผู้หญิงที่โผล่อยู่บริเวณโคนต้นโพ
ในวัดนี้เนี่ยนะคะพิธีจัดขึ้นเมื่อวานค่ะชาวบ้านมากันโอ้โหเอาอาหารคาว
หวานใส่ชุดไทยสบายเฉียงมาเป็นเครื่องมีเครื่องเส้นไหว้แม่นางโพรัต

จุดทูปเสียงทายเพ่งดูซิ
แบบเห็นชัดเจนนะคะชาวบ้านบางส่วนเขาก็อ้า
อ้าวจะโรยแป้งฝุ่น

นี่คนดูให้ข้อมูลกันมาเยอะมากเลยมาลอกคราบ
ได้ ตุ๊กแกลอกคราบได้อ๋อ

พญาครุฑสุบรรณราชเทวมหาบารมี
ที่วัดป่าตานครับคึกคักเลยนะ
แล้วพญาครุฑตัวนี้เนี่ยสูงสามเมตรครับมีเสียงร่ำลือกันว่ามีคนได้โชคลาภกันเพียบ
ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานกันด้วยมานับครั้งไม่ถ้วนเลย
ที่พลาดไม่ได้คือการจุดทูบมงคลขอเลขเด็ดกันครับ
เอาเลขก้านทูบไปหาซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้ลุ้นโชคกันในงวดนี้
เดี๋ยวลองดูหน่อยว่าเลขก้านทูบได้เลขอะไรกันบ้างครับ
นี่สองอันนี้อันซ้ายเนี่ยไหม้หมดละสองแปดสาม
ตานขวามานิดเดียวศูนย์อะไรอะ เออ สี่เหรอ ไม่รู้เจ็ดเหรอ
ศูนย์สี่อะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชม เออเห็นถึงไส้ในมาเลยนะ